ส่วนความคืบหน้าคดีน้องหญิงนะคะก็คือกรณีที่นางสาวหญิงเนี่ยนะคะไปเที่ยวสถานบันเทิงกับเพื่อน
และหลังจากนั้นนะคะมีการบอกว่ามีคนชื่อออฟเป็นคนขับรถเทรลเลอร์
จะไปส่งที่หอพัก แต่ว่าสรุปสุดท้ายแล้วนายออฟอ้างว่าน้องหญิงกระโดดลงจากรถ แล้วเสียชีวิตเองเนี่ย ครับ
ตอนนี้ตำรวจกำลังพยายามรวบรวมหลักฐานต่างๆทั้งจากในรถเองจากพื้นที่เกิดเหตุเอง
จากบ่อน้ำซึ่งอยู่บริเวณใกล้เคียงเองนะคะรวมทั้งหลักฐานเพิ่มเติมที่หายไปจากศพของน้องหญิง
ในช่วงที่ครอบครัวเอาศพของน้องหญิงไปทำการผ่าชนะสูตรที่จุดแรก
ก็คือบริเวณที่เขารักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลเนี่ยนะคะบอกว่ากางเกงในหายไป
ทีนี้ตอนแรกพยาบาลบอกว่าไม่รู้เหมือนกันว่ามันอยู่ไหนเขาบอกไม่รู้จริง
แต่สรุปสุดท้ายแล้วรับแล้วนะคะบอกว่าเป็นคนเก็บไว้เอง
มีการแยกไว้แบบนี้เป็นถุงสีขาวกับถุงสีแดงบอกแยกกางเกงขาสั้นกับกางเกงชั้นใน
แต่ทีนี้ตอนที่ตำรวจได้รับมาพร้อมกับศพได้มาแต่กางเกงขาสั้น
กางเกงชั้นในเนี่ยหายไปไหนพยาบาลบอกว่าทิ้งไปแล้ว
และคาดว่ารถเนี่ยจะเอามารถขยะเนี่ยจะเอาไปทิ้งต่อแล้วกำจัดไปเรียบร้อยแล้วด้วยตอนนี้
แสดงว่ากางเกงในของน้องหญิงตอนนี้หาไม่เจอแล้วนะคะ
ซึ่งทางทนายอัจฉริยะเรืองรัตนพงศ์ซึ่งเป็นประธานชมรมช่วยเหลือเหยื่ออาชญากรรม
มาช่วยครอบครัวของน้องหญิงดูแลในเรื่องนี้
เปิดเผยถึงความคืบหน้าในการหาหลักฐานบอกว่าหลักฐานสำคัญ
ซึ่งเป็นกางเกงชั้นในของน้องหญิงทราบว่าอันนี้เปิดเผยเป็นหลักฐานสำคัญนะคะ
บอกว่าพยาบาลได้ทิ้งและบริษัทรับเหมากำจัดขยะติดเชื้อของโรงพยาบาล
น่าจะเผาไปแล้วเรียบร้อย
หากมีหลักฐานชิ้นนี้นายอัจฉริยะบอกว่าสามารถตรวจหา ดี เอ็น เอ
รวมทั้งคราบอสุจิได้ทันที
และหากพบก็จะยืนยันด้วยว่านายออฟทำการข่มขืนจริงก่อนฆ่า

อาจริยะบอกว่าไม่เข้าใจว่าทำไมพยาบาลต้องโกหกด้วย
ตั้งแต่ที่ถามตอนแรกก็คือวันที่ ยี่สิบเก้า กรกฎาคมที่ผ่านมาบอกว่าไม่เจอค่ะ
และกางเกงในนี้ตามหลักกฎหมายคุณต้องคืนผู้เสียหายอยู่แล้วทำไมคุณต้องรีบเอาไปทำลาย และ
พอคุณทำลายแล้วคุณยังมาโกหกเราอีกว่าคุณคืนให้เราแล้ว
ซึ่งอันนี้มันมองว่าพยาบาลพยาบาลมีปัญหา
ไม่ชอบมาพากลไปเกี่ยวข้องอะไรกับหลักฐานหรือเปล่า

แต่ทนายอัจฉริยะบอกว่าถ้าสามารถพิสูจน์ได้

ถ้าพยาบาลไม่ทราบจริงไม่ทราบขั้นตอนเกี่ยวกับ
เรื่องของการทำศพอะไรต่างเขาก็บอกเขาไม่ติดใจ
แต่ทีนี้อาจจะมีการฟ้องทางแพ่ง
ทางอาญาไม่ได้อาจจะฟ้องทางแพ่งก็ได้นะคะ
อกจากนี้นายอัจฉริยะยังบอกด้วยว่า
แม้จะไม่มีกางเกงในของน้องหญิงที่ถูกทำลายไปแล้ว

รอผลชนะสูตรจากสถาบันนิติวิทยาศาสตร์
ในการตรวจช่องคลอดของน้องหญิงค่ะ
อัจฉริยะมีการเปิดเผยเพิ่มเติมบอกว่า
มีภาพร่องรอยการต่อสู้ภายในรถเทรลเลอร์
คันเกิดเหตุระหว่างคนร้ายกับน้องหญิง

กลับไม่พบร่องรอยต่อสู้
อัจฉริยะก็เลยเอาภาพนี้
ภาพความเสียหายในรถเทรลเลอร์

ที่พบว่ามีการต่อสู้กันระหว่าง

ขณะที่หลักฐานการมอบเงินสินบน
ให้กับผู้กำกับสถานีตำรวจ
ภูทรบางปะอินสามแสนบาท
ก็คาดว่าน่าจะเป็นเงินสามแสนบาท

เพื่อที่จะให้คลี่คลายคดีนี้
ให้ลูกตัวเองไม่ผิดเนี่ยนะคะ

เป็นข้อความสนทนาผ่านโปรแกรมไลน์
ส่งให้กับพลตำรวจโทษธิติราชหนองหานพิทักษ์ผู้บัญชาการ
รองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ

ผู้บัญชาการตำรวจสอบสวนกลาง

ซึ่งท่านเองก็ลงมาจับคดีนี้โดยตรงนะคะ

มีการกำชับให้กองบังคับการตำรวจจังหวัดพระนครศรีอยุธยา

ขอเวลาหน่อยเรื่องเกี่ยวกับเงินสินบนนะคะ
ดูเหมือนว่าพอทนายอัจฉริยทรัพย์มาจับคดีนี้เนี่ย
หลักฐานต่างมันค่อยเริ่มปรากฏชัดขึ้นมาเรื่อย